หนังสือไปขออีก มันเกิดปัญหาแบบต่อเนื่องมานานนะคะแล้วผู้ปกครองบางคนนะนะถามไปทางอบตอบตบอกว่าน้ำไม่พอไม่มีแหล่งน้ำดิบจะผลิตน้ำประปาพอน้ำหมดแล้วทำยังไงอะผู้ปกครองต้องมารับลูกอะไปถ่ายหนักที่บ้าน
เด็กคนไหนทนไม่ไหวจริงๆก็ถ่ายหนักทับของเดิม
ของคนอื่นที่เคยถ่ายก่อนหน้านี้คุณผู้ชม
แล้วอยากให้ทางผู้ว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แก้ไขปัญหานี้เด็กๆจะได้มีน้ำใช้
ครูจะได้มีน้ำใช้อะนะคะ ฝากหน่วยงานด้วยค่ะ